สวัสดีครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตาเรื่องของอากาศที่จะร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ช่วงวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ดวงอาทิตย์นั้นจะมาตั้งฉากใจกลางเมืองไทยของเรานะครับ
ก็คือมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครแน่นอนครับช่วงนั้นทุกปีจะมีฝนเกิดขึ้น
แต่ว่าก่อนวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับอากาศจะร้อนและที่สำคัญครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วย
ร้อนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ
กับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนซึ่งเป็นจุดที่มีการสะสมตัวของความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
กลายเป็นฝนฟ้าขนองตกลงมาปริมาณน้ำฝนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าความรุนแรงของกระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
สังเกตว่ายังอยู่แถวบริเวณด้านหลังของฮิมาลัยนะครับ
ก็จะพบว่าไม่ค่อยมีการเขยิบเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรามากนักนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจับตาก็คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
เริ่มมีกระแสลมมีการหมุนวนแบบนี้นะครับ
ตรงนี้เองจึงทำให้มีการเคลื่อนที่ของไอน้ำนะครับ
ด้านล่างขึ้นด้านบนเป็นลักษณะการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลังจากนี้จะค่อยร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ร้อนอบอ้าวกระแสลมนิ่งด้วย
ที่สำคัญครับหลังจากนี้เมื่อไอน้ำมาสะสมตัวค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยนะครับ
มีโอกาสกลายเป็นฝนฟ้าขนองต่อไปในบริเวณพื้นที่อีสานตอนกลาง
หลังจากนั้นเขยิบไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง
ช่วงกลางสัปดาห์ฝนที่ตกลงมากระแสลมที่พัดผ่าน
ก็ทำให้อากาศนั้นเย็นลงบ้างเล็กน้อยนะครับ

หลังจากนั้นมีลุ้นว่าสุดสัปดาห์หน้าอากาศนั้นอาจจะพุ่งไปแตะที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ